เอาไปดูกันที่คนสวยในวงการบันเทิงมาคราวนี้ไม่ได้มาคนเดียวโชคนี้อากาศมันร้อน
งามกว่าใคร คุณชมพู่อารยานั่นเองมากับชุดว่ายน้ำสีสันสดใสจากแบรนด์ดังค่ะซัมเมอร์นี้ fashionista ตัวแม่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เออ
เปิดมาแค่เนี้ยแต่บอกเลยว่าจึ้งมาก ท่อนบนเนี่ยคือเขาใส่บิกินี่เลย จึ้งสุด
แต่ว่าเขาใส่เสื้อคลุมสีชมพูอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เห็นท่อนล่างนิดหน่อย
ในคอมเมนต์นี้ดิฉันไม่ได้ทะลึ่งนะอ่านตามคอมเมนต์ว่า
ก้นแม่เนียนกว่าหน้าหนูอีกอะ จริง แล้วมันได้หน้าหนูเนาะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งแม่ตามมาติดติดเลยค่ะคนนี้พูดชื่อปั๊บ
ซีดปากรอได้เลยนี่แม่น้องเวทมนต์แม่ใบเตยเหรอเนี่ย
มาในชุดบิกินี่สีเหลืองตัวจิ๋วแล้วก็ชุดวันพีชนี่จ้ะ
ลายดอกมาเลยจ้าอวดหุ่นแซ่บแบบเล็กพริกขี้หนูโอ้โหเอาใจสามีอยู่แน่นอนนี่ภาพนิ่ง
แซ่บแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวดูลีลาคุณแม่เขานะคะ
เดินเข้าเดินออกลองห้องในห้องเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ
ร้อนกว่าอากาศก็แม่ใบนี่แหละจ้ะดูดูเขาทำค่ะ
ชุดไหนก็เอาอยู่พี่จ๋าตัวแซ่บเนี่ยเราเห็นกันบ่อยแล้ว
มาดูคนนี้ขยี้ตารอเลย หรือจะเป็นมิติใหม่แห่งความ
เซ็กซี่คนใหม่ในวงการนี่อาตุ๋ยตุ๋ยพุทธชาติจ้า เซอร์ไพรส์สุดจริงคุณผู้ชม
นี่คืออาตุ๋ยจากแชร์ข่าวสาวสตรองบิกิ
นี่สีสันสดใสริมสระว่ายน้ำและอาตุ๋ยแกแอบแซวตัวเองนะ
บอกว่าพุงน้องเป็นพุงกะทิ

อาตุ๋ยเนี่ยเจอบ่อยที่ไทยรัฐนะเราก็ไปอดไปแซวพี่แกไม่ได้เลยจริงบอก
ทำไมถึงทำให้อาสดใสซาบซ่าได้ขนาดนี้
เป็นเพราะว่าหัวใจกระชุ่มกระชวยมีคนรู้ใจหรือเปล่า

ไปฟังอาตุ๋ยพูดชัดตกลงยังไง
ก็แบนร่าง เอ เอส ยู
เพิ่งผ่านจากการเข้าห้องน้ำมาเข้าห้องน้ำมาเขินมากมือจีบอยู่
แล้วก็ตอนโพสต์ก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วเพราะว่ามันบิวต์ตัวเองด้วยการไปดูรูปคนในทริป
เป็นเพราะว่าตอนนี้หัวใจมันชุ่มฉ่ำหรือเปล่าคะ

ยังไงอะ
ซึ่งของจริงคืออะไรถ้ามีความรักใครจะหิ้วพาไปไหนอย่างนี้ได้เหรอ
ถึงเวลามีสองอย่างคือตายก่อนกับ
มีแฟนก็คือรอลุ้นกันไปว่ามันอะไรก่อน
สดใสขนาดนี้รุ่นนี้เราไม่ตายง่ายค่ะแม่พูด

ว้าวของจริงนี่ยกให้นางเลยนะ